แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
สกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อม

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เข้าสู่ต้นสัปดาห์วันจันทร์แบบนี้

จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเช็คดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ
โอ้โหเมื่อวันเสาร์นี่นะ
พูดเลยว่ากาวไปหาข้อมูลมาแล้ว

คนเขาก็จะคิดแล้วว่าจะไปเที่ยวไหนดี

ทัวร์ของกาวโอ้โหโทรมากระหน่ำเลยไม่ไหวไม่ไหวโทรมาจอง พี่อย่าไปเคลิ้มคือที่
เขาพูดมาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการอัพดวง

บอกว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน มีเกณฑ์จะพบรักใน

อุ๊ยแม่จองทัวร์เลย คือบอกเลยว่าแม่อยาก ไป หน้าเลย

ไมรีบฟันทงอย่างนี้ล่ะ ดีแม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ก่อนอื่นเราต้องมาแนะนำคุณผู้ชมก่อนสิว่าวันนี้เนี่ยนักพยากรชื่อดังของเราเป็นใคร

ใช่ไหมอยู่ดีจะมาเที่ยวจะไปแอฟริกาอะไรอะไรไม่

ก็คือเจ้าเก่าค่ะนักพยากรฝีปากสุดแซ่บ

ไปเช็คดวงกันเลยเนาะในช่วง

สามตัว
นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เนาะต้องบอกว่าเห็นหน้าอาจารย์ปุ๊บเรารู้เลยว่า
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ยังไงอยากให้อาจารย์เนี่ยนะคะ

โอ้โหอย่างนี้อยากจะบอกทุกคนเลยค่ะ

นะคะใครเกิดเดือนไหนมาเช็คกันเลย ได้ครับ ไม่สำหรับคนที่เกิด
เดือนนี้ก่อนเลยแล้วกันเนอะเดือนกรกฎาคมค่ะ ยังอยู่ที่เดือนกรกฎาเหมือนเดิม

ได้ไพ่พาลีได้ชัยและเสนาวานอน

เพื่อนเรา รู้ แต่ความหมาย

ดีนะ นี่ไงลิงสิบแปดตัว ดี ใช่
ไม่ได้โดนสิบแปดมงกุฎมาหลอกนะ
งกุฎมาจากลิงสิบแปดตัวที่เป็นลูกสมุนของพระราม
และแต่ละตัวเนี่ยเก่งทั้งนั้นเขาเรียกสิบแปดมงกุฎ
แต่ว่าคนในเนี่ยเอามาใช้สับไปว่าเป็นหลอกเขา
ว่าจะได้เจอบริวารที่ดีหรือว่าช่วยเหลือส่งเสริม
เรื่องการสอบการแข่งขันสำเร็จดีแต่ต้องออกแรงนิดนึง

ก็ต้องทุ่มเทใจให้เวลากันนิดหนึ่ง

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการเงิน

คืออาจจะขาดสภาพคล่องนิดนึง
เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาในเดือนนี้
อาจจะเรื่องของการใช้จ่ายเงินต้องดูด้วย
ช่วงวันเกิดไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตโคกระบือ

เดินทาง อันนี้เป็นแบบนั้นแล้วก็จะได้ของ
ถูกใจอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงาน

ประเทศการติดต่อสื่อสารการเดินทาง

เด่นเป็นพิเศษ ได้รับเงินก้อน ส่วนงานประจำต้องระมัดระวังนิดนึง

เอกสารสัญญาและเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาอันนี้คอย
กิจเสื้อผ้าเด่นที่สุดนะฮะแต่ต้องระวังเพราะแม้จะเดินทางราบรื่นทุกอย่างดีเยี่ยมแต่
ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพ

กับสองเรื่องคือทางเดินอาหารช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้มดลูก
ต้องดูแล มดลูกเนี่ยเหรอไม่ใช่กระสือนะ จะไปดึงหัวออกมาแล้วล้างล้างล้างแล้วยัดเข้าไปคนไม่ใช่กระสือเอองง ดีจังเลย ต้องระวัง ดูแลนิดนึง เอามาล้างด้วยไหม ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ดูแลเรื่อง ดูแลระบบภายใน
นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาเพื่อการเดินทางที่ราบลื่นเดินทางไปไหนแล้วรวย
ขอบารมีพระศิวรีพระอรหันต์ผู้เป็นเอกทางด้านลาบสักการะ
ให้เรารุ่งเรืองลาบลื่นร่ำรวยแล้วก็ร่มเย็น
เรื่องความรักเอาไปยังสิงหาคมสิงหา

รวมไปถึงแม้จะเดินทางกับคนรัก

ค่ะต่อไปค่ะผู้ที่เกิดเดือนกันยายน กันยายน กันยายน

ศิลปินดารานักร้องงานบันเทิง

จักรพรรดินีผู้หญิงเด่นกว่าผู้ชาย
ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนผู้หญิงเด็กกว่าผู้ชายนิดนึง
ในเรื่องของโชคลาภหรือการเงิน
แต่ผู้ชายเด่นในเรื่องของอาชีพและการงาน
ส่วนในเรื่องความรักเก๋พักไว้ก่อน

ก็คือใครที่มีอยู่แล้วก็สบายปกติ

ใครที่ยังไม่มีก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปก่อน

ก็บูชาองค์พระพิเนธนะครับ

นางศรีดาและสังหารนนทก

ผู้ที่ทำงานอาชีพหมอ
อาชีพเกี่ยวกับประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ
อาชีพวิศวกรสถาปนิกและเกี่ยวกับชีวิตคน
เดสนี่แปลอย่างนี้นี่คืออยู่ในตำแหน่งอาชีพ
ส่วนตำแหน่งสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูก
และเกี่ยวกับเรื่องความดันหัวใจ นะ
การเงินเด่นมากเขาบอกว่าจะได้รับมรดก
หรือว่าได้รับเงินก้อนใหญ่โดยไม่คาดฝัน

แล้วก็เดือนตุลาผู้ที่เกิดเดือนตุลาความรักความรักได้
จะเจอแม่ม่ายทรงเครื่อง
ใส่ครบทุกอย่างนะจะเต้าหู้ถั่วงอกอะไรมี

เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมนี่ความรักนี่ค่อนข้างโดดเด่น

เรานึกว่าความรักมันตายจากหัวใจเราไปแล้ว
มันตายจากชีวิตเราไปแล้ว มันไม่มีจริงหรอกความรัก อยู่ดีๆก็มาเฉยอย่างนี้
ก็มีเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแม่ไม่ต้องร้องไห้ เดือน ตุลาคม ต่อไปเลย ค่ะ ต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนค่ะ เดือนพฤศจิกาพระรามออกศึกและรถศึก
ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกานี่มีเกณฑ์ได้รถจ้า พระรามออกศึกแถมยังได้รถ
ศึกด้วย เออสัปดาห์นี้ได้รถอีกโอ้ถือว่าได้รถได้ยานพาหนะได้ของชอบใจของถูกใจ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็ดีมากเลย
แปลงที่อยู่ที่ทำงาน มีเกณฑ์แบบนี้
ความรักก็บอกว่าคนที่รักกันอยู่แล้วต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง
ระวังเรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออนี้ต้องระวัง ต่อไปสำหรับเรื่องการเงิน
ในเรื่องการเงินเนี่ยเขาบอกว่าจะเจอการเงินที่ดีโดยมีคนสนับสนุน
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าคนที่ได้รถใหม่
ก็อย่าลืมชวนคนที่เรารักชวนพ่อคุณแม่ชวน
แฟน ไปนั่งรถเราบ้าง
ไม่ใช่ว่าพอแม่พ่อหาของดีให้เรา

อันนี้ตรงนี้สำคัญนะ
ไปแล้วนะคะทั้งหมด ห้า เดือนยังเหลืออีก เจ็ด เดือนค่ะ
มาต่อกันในช่วงหน้าค่ะ พักสักครู่ โอ เค